มันอาจจะยังไม่ได้เกิดถึงขั้นสูญเสีย

นี่แหละคุณผู้ชมค่อยดูไปเรื่อยนะคะ
รถพ่วงคันนี้ยี่สิบสองล้อนะจ๊ะ
พี่ยี่สิบสองล้อแล้วเดี๋ยวพี่อยากจะกลับรถ

ขับปกติแน่นอนดูจากทรงแบบนี้แล้วอะ
คุณ ถูกต้องค่ะ เขาขับย้อนสอนใช่ไหม

อาจจะยังไม่เห็นรถคันอื่นที่ขับมา
แต่ว่ามันคือเลนย้อนสอน
แล้วมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ค่ะ
ตรงนี้นะคะมันอยู่แถวที่กลับรถบ้านคล
ศรีที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์คนโพสต์เขาบอกไว้ว่า
กลัวเหลือเกินเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุอยากจะให้เคารพกฎจราจร
วันนี้อาจไม่เกิดอุบัติเหตุแต่วันหน้าไม่แน่เขาก็พูดถูกนะ
คนก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันค่ะแน่นอนว่าพอคลิปถูกเผยแพร่ออกไป
ตำรวจตามเจอค่ะคนขับรถพ่วงบรรทุกรายนี้คือนายนัทธพงศ์สิมมาวง
อายุยี่สิบห้าปีเจ้าตัวยอมรับเลยใช่ผมเป็นคนขับเอง
คันที่อยู่ในคลิปนั่นแหละตำรวจบอกอะงั้นมาเสียค่าปรับกันหน่อยค่ะ
ที่สพนไผ่ก็สั่งปรับไปห้าร้อย
ข้อหาขับรถฝ่าฝืนทิศทางเดินรถหรือว่าย้อนสอนนั่นเอง
แล้วก็กำชับว่าอย่าขับรถแบบนี้อีกเพราะอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ